เวลาแล้วไปเที่ยวกันมาก็หลายที่ไปดูกันมาก็หลายวัด
แต่ถ้าเราจะไม่พูดถึงวัดนี้หรือว่าจะไม่ไปที่นี่ก็คงจะไม่ได้

มันเหมือนเป็นบ้านของน้องใบตองไปแล้ว

ดิฉันเป็นเหมือนอะไรอะอยู่ในแบบถ้ำพญานาคมาก่อนหรือยังไง
ดิฉันเป็นบริวารเจ้าแม่นาคีเหรอคะ เฮ้ยอ๋ อ ไม่ แน่ คุณ เป็นคนที่น่าเชื่อถือเ ป็น บุคคลที่น่าจะเรียกได้ว่า เป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา ใน เกาะคำชะโนด ค่ะ อ่า ถูก อ่า
อย่างนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูที่เกาะคำชโนธ
เขามีพิธีบวงสวงรวมไปถึงไปช่วยกันดูหน่อยคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่าเห็นอะไรก็ไม่รู้ในอ่างน้ำมนต์ จริง
ตามไปดูกันเลยนี่คือบรรยากาศในพิธีบวงสวงที่เกาะคำชโนธวังนาคินจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะ
ต้องบอกเลยว่าที่เกาะคำชโนธตอนนี้คึกคักมากจริงก็ไม่ใช่แค่ตอนนี้หรอก
คือคักทุกตอนทุกตรงทุกวันจริงนะคะ
อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะตลอดทั้งวันก็จะมีประชาชนพากันมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
พร้อมทั้งร่วมพิธีบวงสวงกันเยอะแยะไม่ขาดสายเลย
ซึ่งการทำพิธีบวงสวงนี้นะคะนอกจากจะเป็นการเสริมสิริมงคลตามความเชื่อของผู้ร่วมพิธีแล้ว
หลายคนเขาก็รอที่จะส่องโชคส่องลาบจากขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะ
งานนี้เรียกได้ว่าเป็นการส่องขันน้ำมนต์ที่หือหาที่สุด
เพราะว่าคนที่มาส่องแล้วเนี่ยเห็นโชคเห็นลาบจากอ่างน้ำมนต์คือใครรู้ไหม

นางรำที่เขามารำถวายในพิธีนี่แหละ
ที่ฮือฮาก็เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดส่องอ่างน้ำมนต์แล้วไม่เห็นโชค
ให้อาศัยนางรำเพราะเขาเชื่อกันว่านางรำเป็นสาวบริสุทธิ์ให้นางรำเนี่ยเป็นคนส่องให้
งานนี้นางรำจะเห็นอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อืม โอ้ยนางรำเห็นอะไรกันบ้างคะ

คือที่เกาะคำชโนธแห่งนี้มีหลายจุดเหมือนกัน
ที่คนที่มีความเริ่มสายศรัทธาความเชื่อในพญานาคเนี่ย
เขาไปนำพานบายสีไปบวงสวง
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ว่าหวังจะไปขอโชคลาภอย่างเดียว
บางคนที่ดิฉันไปถามเขาบอกว่าเขามาขอเรื่องการทำมาค้าขาย
ก็มีการขายท่งขายที่คือเยอะแยะมากมายหลากหลาย
มาด้วยจิตศรัทธามาด้วยความศรัทธาและความเชื่อ
ล้วนเพราะฉะนั้นแล้วย้ำตรงนี้ว่า
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ได้มาให้คุณผู้ชมงมงายจะตามไปส่องขันน้ำมนต์

แล้วคุณใบตองเขาจะว่ายังไงเราก็ว่าตามกัน
ว่าตามเข้าไปก็ได้ก็ง่ายแล้วนะ อย่างงมงาย
คือผมเคยเห็นแต่เขาเตือนกันด้วย
คำพูดที่ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม
ส่วนตอนนี้เราต้องบอกว่าอย่า
อย่างมงายขออนุญาตงมงายคนเดียว
เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเรามาพยายามทำให้คุณผู้ชมงมงาย

เรามาใบ้หวยหรือเปล่าไม่ใช่เราไม่เคยใบ้หวย
เพราะฉะนั้นความงมงายตรงนี้ดิฉันขอ
รับไว้แต่เพียงผู้เดียว เสียสละมากในจุดนี้
ผมไม่เคยเจอคำเตือนที่ไหนแบบนี้มาก่อน
ดีถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลย ค่ะ ดิฉันเสียสละ
เพื่อแฟนตลอดข่าวทุกท่านบางคนแบบบอกทำไมดิฉันถึงไม่บอกเลย
ทำไมเนี่ยพูดอะไรก็กลัวจะแก่นกลัวจะเคลื่อนไปหมด
บอกตรงนี้ว่าไม่มีอะไรจะบอกแล้วจริง